กรณีที่อาจารย์มหาวิทยาลัยสองสามีภรรยา
คืออาจารย์หญิงไปแจ้งความว่าสามีคืออาจารย์ชาย
ข่มขืนกระทำชำราวลูกในไส้ลูกสาวคนโตเก้าขวบ
ลูกชายคนเล็กเจ็ดขวบโดนทั้งคู่
ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องนี้เราก็ตามข่าวกันมาต่อเนื่อง
มันมีผลของการตรวจร่างกายเด็กออกมาแล้วนะ
แต่เอาจริงมันจะต้องดูหลักฐานอื่นประกอบกันอีก
เพราะว่าตอนนี้มันก็ไม่ได้ยังไม่ได้ยืนยันชัดเจน
คือตัวผู้เป็นพ่อก็ปฏิเสธ
ว่าไม่ได้ทำอนาจารย์ลูกทั้งสองคน
แต่ก่อนหน้านั้นผู้เป็นแม่ยืนยันว่าลูกเปิดเผย
บอกว่าถูกพ่อกระทำอาณาจารย์หลายครั้ง
นะครับแล้วก็ทั้งลูกผู้หญิงลูกผู้ชาย
โดนกระทำอนาจารย์ด้านหลัง
ข้างหน้าข้างหลัง ทางทวารหนักอะไรเนี่ยนะฮะทำให้เด็กเนี่ยกลัวพ่อ
คือเมื่อวานนะคะพลตำรวจโทพูนทรัพย์ประเสริฐศักดิ์ผู้บัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคสามเนี่ยก็ได้เปิดเผยความคืบหน้าในเรื่องนี้นะ
ว่าตำรวจ จะได้ผลตรวจร่างกายจากแพทย์แล้ว
ทั้งเด็กเก้าขวบเด็กเจ็ดขวบ
แต่ยังไม่ชัดเจนว่าพ่อเป็นคนลงมือก่อเหตุข่มขืนกระทำชำราว
เพราะว่าผลที่ออกมาเนี่ยตำรวจก็จะต้องไปสอบปากคำแพทย์ประกอบด้วย
รวมถึงจะต้องให้สหวิชาชีพมาร่วมสอบเด็ก
แล้วเดี๋ยวจะยึดจากคำให้การของเด็กเป็นหลัก
แต่ทีนี้ ทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามเนี่ยนะคะ
บอกว่าที่ผ่านมาเด็กอาจจะให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ไม่ชัดเจน
คือเด็กก็ยังเล็กอยู่ค่ะเจ็ดขวบกับเก้าขวบอาจจะสับสน
เลยยังไม่สามารถชี้ชัดได้ตอนนี้
ว่าเหตุข่มขืนกระทำชำราวจากพ่อมันเกิดขึ้นจริง
แต่ทีนี้ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสาม
เขาก็พูดมาเชื่อว่าคดีนี้น่าจะเป็นปัญหาในครอบครัว
ฟังเสียงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามค่ะ
เพราะตอนนี้เด็กเองก็อยู่ในลักษณะที่สับสนนะ

แค่พ่อแม่ไม่ลงรอยกันก็สับสนแล้ว
นอกจากว่าได้ใบมาแล้วยังต้องสอบแพทย์อีกนะครับ
ไม่ใช่ว่าเอาใบแพทย์มาแล้วมานึกเอาเอง
จะต้องสอบปากคำประกอบใบพิสูจน์ นะครับ
แต่อย่างไรก็ตามต้องสอบแพทย์ประกอบ
เพราะตำรวจจะไป คิดเอาเองฟันธงเองไม่ได้ นะครับ
เรื่องนี้นะฮะการให้ปากคำของผู้เป็นพ่อและแม่ก็แตกต่างกันไปนะครับ
ตัวแม่ก็บอกว่ายืนยันว่าผู้เป็นพ่อของเด็ก
ก็ข่มขืนอนาจารย์ลูกจริงจนลูกกลัวแล้วเธอก็ต้องแยกกันอยู่
ส่วนผู้เป็นพ่อก็บอกว่า ภรรยาของเขาคงดูข่าวมากเกินไป
พวกข่าวข่มขืนถึงตอนกลางคืนอยู่ดีมีการละเมอขึ้นมา

ก็เลยคิดว่าเขาไปข่มขืนลูก
แต่ว่าทีนี้ทีมข่าวของเราได้รับการได้รับข้อมูลมาค่ะ
เรื่องของการตรวจพิสูจน์ร่างกายของน้องทั้งสองคน
คือผลออกมาเนี่ยเบื้องต้นนะคุณผู้ชมต้องบอกก่อน
ว่าไม่พบร่องรอยการถูกข่มขืน
แต่แต่เด็กผู้หญิงเนี่ยคนโตเนี่ยเก้าขวบเนี่ยนะคะ
มีร่องรอยคือร่องรอยคือเยื่อพรมจันทร์ฉีกขาดแต่
แต่อีกนะมันอาจจะเกิดจากการทำกิจกรรม
เล่นกิจกรรมที่มันโลดผลเล่นกีฬา
อันนี้มันอาจจะทำให้เยื่อพรมจันทร์ฉีกขาดก็ได้
มันไม่จำเป็นว่าการฉีกขาดของเยื่อพรมจันทร์
ต้องมาจากการข่มขืนอย่างเดียว
ดังนั้นเลยจะต้องมีการเรียกเด็กอะค่ะ
ต้องมีการสอบเด็กแล้วก็ร่วมกับสหวิชาชีพ

ที่สำนักงานอายการจังหวัดนครราชศรีมา
พนักงานสอบสวนสพเมืองนครราชศรีมา
ก็มีการพาตัวคือเชิญตัวเด็กทั้งสองคน
แล้วก็แม่มาสอบสวนต่อหน้าสหวิชาชีพ

มีทั้งพนักงานอายการมีเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ
มีนักจิตวิทยามีญาติของเด็กมาร่วมสอบปากคำด้วย
ซึ่ง ทางด้านอัยการจังหวัดนคร
ราชศรีมาคือนางสาวกัญญพัฒน์เกียรติแสวงสิงห์
ก็บอกว่าผลการตรวจของเด็กจากแพทย์เนี่ยนะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ได้รายงานเข้ามา
ทีนี้จะสอบปากคำเด็กก่อนเพื่อเอาไปประกอบสำนวนคดี

พนักงานสอบสวนจะเป็นคนนำสำนวนทำความเห็นของคดี
ว่าจะแจ้งข้อกล่าวหาใครอย่างไรบ้าง
มาให้สำนักสำนักงานอายการจังหวัดนครราชศรีมา
พิจารณาส่งฟ้องศาลต่อไป
ทีนี้ก็ถามว่าท่านอายการคะ
เบื้องต้นเท่าที่มีการสอบเด็กมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
คือท่านอายการก็บอกว่าสภาพของเด็กทั้งสองคน
ณตอนนี้เด็กก็รู้สึกร่าเริงแจ่มใสดี
แล้วก็ไม่ได้มีความซึมเศร้า
ไม่ได้บ่งชี้ถึงความเครียดความกังวลอะไร
แต่ลึกในจิตใจนี้อันนี้มันยังประเมินไม่ได้
ทีนี้คุณผู้ชมก็ต้องรอดูเพราะว่ามันก็มีรายงานข่าวแจ้งมาเหมือนกัน
แต่ต้องยืนยันนะว่าอันนี้มันเป็นข้อมูลแค่รายงานข่าว
ยังไม่ใช่ข้อมูลที่แบบว่ายืนยันมา
คือรายงานข่าวเขาบอกว่าหลังจากเจ้าหน้าที่สอบถามเด็กสองคนเนี่ย
เด็กบอกว่าถูกพ่อกระทำชำราวแล้วก็ขืนใจจริง
แต่ทีนี้มันต้องรอไงคะ รอผล หลายๆฝ่าย ก็อย่าง ที่
ตำรวจนั้นท่านนั้นบอกนะบอกว่าต้องดูด้วยว่าเรื่องของความสับสน
แล้วก็ปัญหาครอบครัวจากพ่อแม่ที่พูดพูดพูดแล้วทำให้ลูก

แต่เรื่องนี้มันต้องเคลียร์ต้องจบให้ได้นะฮะ